คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรกันหน่อยนะคะ
มีเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมโรงงานแห่งหนึ่งเนี่ย
เขาก็ไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
เวรตอนช่วงกลางคืนสักพักหนึ่งประมาณสักตีสองค่ะ
เขาก็ปั่นจักรยานไปตรวจสอบคุณภาพน้ำเสียในบ่อน้ำอะไรอย่างนี้
อยู่มีคนร้ายนะคะซุ่มอยู่แล้วก็ลอบยิงเขาจากข้างหลัง

ตอนแรกเนี่ยเพื่อนร่วมงานก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะเกิดจาก
เรื่องปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องชู้สาวหรืออะไรหรือเปล่า
หรือจะเป็นเรื่องชิงทรัพย์เพราะว่ามีทรัพย์สินเนี่ย

สร้อยคอทองคำสี่บาทก็หายไป
แต่ข้อมูลจากภรรยาบอกว่าสามีเนี่ยปล่อยเงินกู้ด้วย
ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องประเด็นเงินกู้หรือเปล่า
เพราะก็มีลูกหนี้อยู่หลายรายเหมือนกันนะคะ
ตำรวจสพท่าแซะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบนะคะที่โรงงานสหกรณิคมท่าแซะจำกัด
ในพื้นที่ตำบลคุริงอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ที่นี่เป็นโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มและผลิตไบโอแก๊สค่ะ
ก็ไปพร้อมกับนางสุวรรณีสอนวันเพ็ญภรรยาของผู้ตายนะคะ
เนี่ยค่ะยังทำใจไม่ได้ร้องไห้แทบขาดใจเลย
จุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ตรงเครื่องควบคุมบ่อบำบัดน้ำเสีย
ที่อยู่ด้านหลังโรงงานติดกับชายป่าแล้วก็บ้านเรือนประชาชนค่ะ
ไปถึงก็พบศพของนายสารวุฒิสังนิมิตรหรือว่านายน้องอายุสี่สิบปีนะคะ
เขาเป็นพนักงานตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมฝ่ายบ่อบำบัดน้ำเสีย
หงายเสียชีวิตอยู่ข้างถังน้ำพลาสติก
สภาพศพนายสารวุฒิเนี่ยคือถูกยิงเข้าที่ไหล่ขวาสองนัดทะลุชายโครง
ที่นิ้วนางข้างขวามีแหวนทองคำหนักหนึ่งบาทสวมอยู่
ในที่เกิดเหตุตำรวจบอกว่าร่องรอยการยิงมีแต่ปลอกกระสุนไม่มีเลยนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสี่บาทแล้วก็เงินสดสี่หมื่นบาทหายไป
แล้วก็มีรถจักรยานของผู้ตายจอดอยู่ด้านหน้าเครื่องควบคุมบ่อบำบัดน้ำเสียด้วย
พอไปตรวจสอบบริเวณข้างถังน้ำพลาสติกแล้วก็ถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตร
ใกล้กับเครื่องควบคุมระบบบำบัดน้ำเสียที่ห่างจากจุดพบศพประมาณสามเมตรเนี่ยเจอรอยเท้าคนนะคะ
เป็นรอยเท้าคนเหยียบย่ำบนต้นย่าก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่คนร้ายมาดักรอเพื่อซุ่มยิง ครับ
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ได้ความว่าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตีสองคืนที่ผ่านมากลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะประมาณตีสอง
นายสารวุฒิผู้ตายเนี่ยปั่นจักรยานมาตรวจคุณภาพน้ำที่บ่อบำบัดน้ำเสียตรงจุดเกิดเหตุ
ตรงนั้นมันมีอยู่สี่เบาะด้วยกันนะคะ

คิดว่าคนร้ายค่ะน่าจะย่องมาทางป่าละเมาะหลังโรงงาน
ตรงบ่อบำบัดน้ำเสียที่ติดกับที่ดินชาวบ้าน
พอเห็นนายสารวุฒิเดินมาตรวจคุณภาพน้ำที่บ่อบำบัดน้ำเสีย
ก็ใช้อาวุธปืนยิงใส่นายสารวุฒิสองนัด
กระสุนเข้าไหล่ขวาทะลุชายโครง
ก็ทำให้เขานอนหงายเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยนะคะส่วนคนร้ายก็น่าจะวิ่งหลบหนีไป
สุขุมทิพย์เบญจะหัวหน้าแผนกสิ่งแวดล้อมโรงงานบอกว่า นายสราวุธเนี่ยเขามีหน้าที่ในการตรวจสอบคุณภาพบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงาน เขาเข้ากะมาตอนสองทุ่มคืนวันที่สิบกันยายน
ก็มาลงชื่อทำงานเข้ากะนะคะ
กระทั่งตีสองของวันที่สิบเอ็ดกันยายน
เขาก็ขี่จักรยานจากอาคารโรงงานไปที่บ่อบำบัดน้ำเสีย
โยนก้อนอีเอ็มลงในบ่อบำบัดเพื่อตรวจสอบคุณภาพน้ำ

นายสุขุมหัวหน้างานก็เอ๊ะมาดูในชื่อหนังสมุดลงลงรายชื่อนะคะ
ก็เห็นว่าเก้าโมงแล้วทำไมสารวุฒิไม่มาลงชื่อออกเวร
โทรไปหาหลายครั้งไม่มีคนรับโทรศัพท์เลย
พอปั่นจักรยานไปดูที่บ่อบำบัดน้ำเสีย
ก็พบว่านายสารวุฒิถูกยิงตายไปแล้วนะคะ
สารด้านล่าง นะครับ แล้วก็พอวันเนี้ยแปดโมงกว่าแล้วแกไม่ลงไปเคลียร์เอกสารผมก็โทรหาแก พอโทรหาแกแกไม่รับ ถึงก็พอดีลูกน้องคู่กะที่เข้ากะเช้าไม่เข้ามา ผมก็เลยปั่นจักรยานขึ้นมา

ผมก็เลย ปั่นจักรยานลงไปเอา

เพื่อพาแกไปส่งโรงพยาบาล

แกขึ้นมาแล้วแกบอกว่าแกเสียแล้ว

ภรรยาของนายสารวุฒิก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวแล้วก็ตำรวจนะคะว่า
จริงแล้วสามีเนี่ยปล่อยเงินกู้ด้วย
เงินกู้ให้กับพนักงานในโรงงานแล้วก็ชาวบ้านทั่วไปนี่แหละค่ะ
รายละ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ

ก่อนหน้านี้ก็เคยมีลูกหนี้สองสามคนไม่ยอมใช้คืน

ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรง
คนที่ว่า มาเอาเงินมาขอกู้เงินเขา

บางคนก็จะมาเอามาเอาแต่ว่าไม่ให้

เพราะว่าเขากำลังจะออกถูกจากงานบ้างอะไรบ้างแบบนี้
หลายคนอยู่ที่ว่าเขาจะมาเคลียร์เงินให้อะไรอย่างนี้
แฟนเรานี่คือส่วนหนึ่งคือออกเงินกู้ด้วย

แต่ก็ส่วนใหญ่คือก็มีทั้งโกงและไม่โกง

เจ้าหน้าที่เขาก็มีการเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ส่งร่างผู้ตายไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
ว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตาย
แล้วก็สถานที่ภายในโรงงานเป็นอย่างดีค่ะ
เบื้องต้นตำรวจให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการฆ่าล้างหนี้

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเรียกสอบปากคำพยาน